ที่วัดแห่งหนึ่งที่กำแพงเพชรมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นท่านท้าเวชสุวรรณช่วงค่ำ
ค่ะ ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
มุสา พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณ นะ พุทธายะ ขอทองหน่อย ทองหน่อย แต่เราก็ขอเขาไปได้ดีแล้วดีแล้ว อยู่กับปู่ อิติปิโสภควา มะราชา
นี่ฮะคือกรีดร้องตัวสั่นเลยหลวงพ่อท่านต้องเอาน้ำมนต์มาพรมให้ค่ะ
ถึงสงบลงนะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งนะฮะ
ของเมื่อคืนที่ผ่านมา จุดนี้นี่เป็นลานหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณพญาเศรษฐีนะครับ
ซึ่งองค์ท้าเวสุวรรณองค์นี้เนี่ยสูงกว่าห้าเมตร
ตั้งอยู่ที่หน้าโบสถ์วัดทุ่งสนุนรัตนารามนะครับที่ตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะหญิงสาวคนนี้เหมือนกับสั่นกรีดร้อง
คือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ตอนที่มาไหว้ขอพรนะครับ
มีอีกคนนึงที่แห่งเดียวกันเลยนะฮะช่วงกลางวัน
นี่เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีมาจากคลองขุง เพื่อกราบขอโชคลาภท้าเวสสุวรรณเหมือนกัน
แล้วล้วงหายเข้าไป ได้เลขมาเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้คงรู้แล้ว
ค่ะ ถูกหรือไม่ถูก ว่าได้หรือไม่ได้ อ่าแต่ปรากฏว่า
คุณพี่ท่านนี้บอกว่าอยู่ดีเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับ
ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ลำนะเหมือนท่านจะบอกให้ลำ
ลำแล้วก็จะบีบหัวใจไงแบบจะหายใจไม่ออก ก็เลยบอก
ที่ญาติ เขาพามาก็เลยมากับเขา
แล้วที่จริงแล้วเราก็มีโรคประจำตัวเยอะด้วยไง
ค่อนข้างจะจิตอ่อนมั้งเนาะ ครับ
ก็ต้องลำไงถ้าไม่ลำเราจะหาใจไม่ออก

แม่ก็เชื่อเนาะว่าว่าปู่ยังมีจริงเนาะ
มีจริงมีจริงมีจริงของเขาแน่นอนของเขาจริง

ท้าเวชสุวรรณพญาเศรษฐีองค์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทำการบวงสวงเบิกเนธเมื่อสี่มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ

นี่เป็นภาพวันนั้นนะฮะสี่มิถุนายน
มันมีปฏิหารหลายสิ่งหลายอย่างนี่
ก้อนเมฆบนท้องฟ้าจับก้อนรวมกัน
เขาบอกมองไปก็คล้ายเหมือนกับท้าเวสสุวรรณเหมือนกับรูปปั้นเลยหรือเปล่า
ลมฟ้าลมฝนอันนี้มาเต็มเลยขนาดทำพิธีบวงสวงนะครับ
นี่ฮะ จนถึงวันนี้นี่แหละ ที่มีคนไปกราบไหว้ขอพร